ต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
เรื่องราวความรักยังหวานอยู่เสมอนะคะ

จนตอนนี้แต่งงานมาแล้วแปดปีค่ะ
เขามีการโพสต์ภาพอะไรน่ารัก
จากคุณกบสุวนันถึงสามีคุณบุ๊คดานุพรค่ะ

ลูกสองก็ยังหวานอยู่ได้เนี่ยจับมือกันไว้นะ

ทำเอาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันรัวเลยทีเดียวค่ะ
หลังจากที่นางเอกตลอดการกบสุวนัน
ได้โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นหวาน
ถึงคุณบลุ๊กดานุพรสามีสุดที่รัก

เนื่องในวันครบรอบวันแต่งงานครบแปดปีนะคะ

ควงคู่น้องนาดาลูกสาวมาร่วมงานอีเวนต์

เป็นความรู้สึกที่อยากจะขอบคุณคุณสามี

ว่าต่อจากนี้ทั้งคู่จะตั้งใจทำทุกอย่าง
เพื่อน้องนาดาและน้องนาดนทั้งสองคนนั่นเองค่ะ
พร้อมกับไม่คิดน้อยใจคุณสามีด้วย
ที่ไม่ได้ไปฉลองวันครบรอบกันแบบสองต่อสองค่ะ
เราก็จะไม่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมจะต้อง
ทำไมถึงไม่มาทำไมถึงไม่ฉลอง
ทำไมถึงไม่มีดอกไม้ให้ทำไมถึงไม่มีของขวัญให้

มันก็ดีมากที่สุดที่เรามีแล้ว
เราก็พยายามที่จะจับมือกันไว้แน่น

ว่าแบบเราก็เราก็จะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น

กบเชื่อว่า แปด ปีที่ผ่านมา
ปีที่คบกันกับแปดปีที่แต่งงานกันมา
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจเรา อดทน

การที่เราผ่านกันมาได้ขนาดนี้
ซึ่งกว่าจะมาถึงวันนี้มันไม่ง่าย
ซึ่งพี่ๆก็ทราบว่ามันมันก็ไม่ค่อยง่าย
ก็ กบเชื่อว่ากบจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด

จะทำจะทำให้ดีที่สุด
เพื่อความอบอุ่นความเป็นครอบครัวของทั้งสองคน
หลายคนถ้าติดตามเรื่องราวความรักของคุณกบ
พูดถึงคนรักใหม่ปัจจุบันคนรักปัจจุบัน
ไปดูคนอดีตคนเคยรักเป็นคู่ขวัญ

คุณแม่ลูกสองก็เปิดเผยถึงอาการป่วยค่ะ

ตั้งแต่สมัยเด็กช่วงนี้เจ้าตัวก็มีโอกาส
เจอกับคุณหนุ่มสอนรามเพราะเขาถ่ายละครด้วยกัน
เป็นพระนางโคจรกลับมาเล่นด้วยกันนะคะ
โดยมีการพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วย
หลังจากที่ได้ทราบข่าว อาการป่วยของอเดียนั่นเองค่ะ
ส่วนรายละเอียดของอาการป่วยเจ้าตัว
ขอให้คุณหนุ่มสอนรามออกมาชี้แจงเอง

อันนี้ขออนุญาตให้พี่หนุ่มเป็นคนตอบเองนะคะ
กอดกันตลอดแล้วก็จะแบบบอกพี่สู้นะอะไรอย่างนี้
แบบสู้กบรู้ว่าพี่หนุ่มเป็นลูกที่กระตันยูมาก
รักพ่อเดียแล้วก็รักคุณแม่มากนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าที่พี่หนุ่มทำทุกวันนี้ก็เพื่อคุณพ่อคุณแม่
ณเวลานี้เนี่ยกบว่ากำลังใจจากคนรอบข้างสำคัญมาก
แล้วก็พี่หนุ่มยังยังเข้มแข็งอยู่นะคะ
ครั้งล่าสุดที่คุยกัน มีน้ำตาคลอให้เห็นอยู่บ้าง
แต่ก็ น้องคนหนึ่งก็ให้กำลังใจแบบเต็มที่ที่สุดแล้ว

ก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวคุณสอนรามด้วยนะคะ

หวังว่าคู่นี้จะกลับมาเป็นคู่ขวัญแบบบูมกันเหมือนสมัยก่อน
เดี๋ยวรอดูนะคะสำหรับละครเรื่องนี้
น่าจะถูกใจแฟนหลายคนอย่างแน่นอน